หนึ่งเหตุการณ์นะคะยังอยู่ที่สถานบันเทิงค่ะมีครอบครัวหนึ่งเขาแจ้งความบอกว่า
ลูกชายเขาเนี่ยไปร้านอาหารแล้วถูกกาดในร้านนั้นเนี่ยรุมกระทืบ
แถมยังมีการชักปืนขู่ตอนที่มีคนจะเข้ามาห้ามชักปืนขู่เลยบอกอย่าเข้ามานะ
แล้วลูกเขาบาดเจ็บอะค่ะสาหัสเลือดข้างในสมอง
และสุดท้ายลูกเขาเสียชีวิตแล้วกล้องวงจรปิดมีหลักฐานชิ้นนี้เป็นชิ้นสำคัญเลย
นี่นะคะตำรวจเพิ่งได้มาเลยค่ะหลังผับเลิกคืนวันที่สามสิบ
มิถุนายนต่อเนื่องหนึ่งกรกฎาคมคือผับเลิกแล้วแต่มีการนั่งดื่มกินกันต่อหน้าผับ
แล้วก็จังหวะนี้เลยค่ะเริ่มมีการชกต่อยกันระหว่างนายภัยทูลมาศโพนทอง
หรือในทูลอายุสามสิบหกปีกับนายชายน้อยนานาวันนะคะ
หรือนายน้อยอายุสามสิบเก้าปีนายน้อยเนี่ยเป็นกาดของผับ
ช่วงชุลมุนค่ะนายภัยทูลเนี่ยเหมือนเป็นจังหวะเพลี่ยงพล้ำอะค่ะ
ล้มลงไปพอดีก็เลยถูกรุมซ้ำนะคะนี่เนี่ยค่ะเริ่มจะ
คือพอเมาแล้วผับจริงผับปิดต้องกลับบ้านกันนะ
เพราะนั่นคือเวลาอันสมควรที่ว่าไม่ควรกินต่อแล้ว
เพราะกินต่อจะเริ่มขาดสติแบบนี้นี่ค่ะโอ้โห
เนี่ยรุมกันเลยค่ะแล้วนี่นายภัยทูลล้มลงมาแล้วเห็นไหมคะ
คราวนี้โดนลุมซ้ำทั้งกระทืบทั้งโอ้โหเนี่ย
เข้าหัวเลยช็อตเมื่อกี้นี้สุดท้ายเขาเลือดข้างในสมอง
เสียชีวิตคืนที่ผ่านมานี่เองค่ะค่ะนางบุญร่วม
แม่ของผู้ตายนะคะมาพบพนักงานสอบสวนสพนกี่เลย
แจ้งความกับนายน้อยค่ะโดยแม่เล่าบอกว่าคืนนั้นน่ะ
ลูกบอกจะไปงานศพเพื่อนแล้วก็จะไปเที่ยวต่อ
ไม่คิดเลยว่าคำพูดที่ลูกมาขอแม่ว่าเออแม่
ผมขอเที่ยวเป็นวันสุดท้ายก็แล้วกันนะ

มันจะกลายเป็นวันสุดท้ายของชีวิตขนาดนี้
น้องสาวคนตายก็บอกเหมือนกันค่ะไม่คิดเลยว่า

นายน้อยเป็นเพื่อนกับพี่ชายมานานด้วยนะคะรู้จักกันอยู่แล้วด้วย
ก็ไม่คิดว่าจะทำเพื่อนจนตายได้ขนาดนี้
สารที่สุดตอนนี้ก็คือหลานสองคนก็คือลูกของผู้ตายนะคะ
คนโตสิบหกขวบคนเล็กเนี่ยสิบขวบ
ตอนนี้กำพร้าพ่อไม่ได้กำพร้าแค่พ่อ
เพราะก่อนหน้านี้แม่ก็เพิ่งเสียไปเมื่อหลายปีก่อนนะคะ
เท่ากับเด็กสองคนตอนนี้เสียทั้งพ่อเสียทั้งแม่นะคะ
มาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ ก็เลยหาข้อมูลเรื่อยๆค่ะมันก็เลยมันก็เลย ได้เจอใช่ ใช่ก็เสียใจอะค่ะอยากให้จับคนที่ทำร้ายอะมาให้เขารับโทษที่เขาทำ เพราะว่ามันโหดร้ายเกินไปเขาไปเจอ ว่าเป็นตรงกัน เป็นกาดแต่เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะทำร้ายร่างกายใครก็ได้
แล้วคนที่ทำร้ายเนี่ยก็แบบรู้จักกันด้วยนะ

ใช่แต่เขาก็ไม่น่าที่จะทำกันขนาดนี้ค่ะ
ล่าสุดค่ะนายน้อยมอบตัวแล้วนะคะ
เจอหน้าแม่คนตายด้วยนายน้อยก้มกราบเท้าเลยบอกว่า
ผมขอโทษครับแม่ไม่คิดว่าแค่ต่อยเพื่อนแล้วเพื่อนจะตาย
เขาลงหัวฟาดไอ้ลีแม่ทะเลาะกันชกต่อยทำ
หวะนี้คือมันเขาล่มจริงครับเป็น
คือมันก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดอยู่
จังหวะที่ผู้ตายล้มลงไป

แต่กระทืบเข้าหัวเข้าไปทีนึงนะคะ
คือนายน้อยเล่าค่ะว่าตอนเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้
คือเห็นภาพนี้แล้วแบบสะเทือนใจแทนคุณแม่จริงนะ
รู้แหละว่าต่อให้แม่ทำร้ายน้อยลูกแม่ก็ไม่ฟื้นคืนชีพกลับมา

เขาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยคนตายเนี่ยมืนเมาแล้วก็โวยวายเสียงดังร่ารานกาดในร้าน

จนกระทั่งผู้ตายพูดคำว่าพ่อแต่บวกงองูตรงท้ายมาด้วย
มันก็เลยบานปลายอะค่ะ
กลายเป็นการท้าชกกันตัวต่อตัว
แต่พอเพื่อนมาห้ามเขาบอกเขาก็เดินหนีไป

เขาก็เห็นว่าเพื่อนเขาล้มลงไปกองกับพื้นแล้ว
เขายังขอยืนยันคำที่พูดกับแม่ว่า
ผู้ตายล้มหัวฟาดน็อกพื้นไปเอง

เบื้องต้นนายน้อยถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น

แล้วก็มีการยื่นประกันตัวในชั้นสอบสวน

แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านประกันตัวออกไป
คือตำรวจก็มองว่าผู้ต้องหามามอบตัวเองนะคะ

แล้วก็มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งเลยให้ประกันตัวนะคะ
ก็ต้องว่ากันไปตามหลักฐานนะคะ